คลิปที่มีนักเรียนรุ่นพี่นักเรียนชายชั้นมสามเนี่ยเรียกรุ่นน้องชั้นมสองคนหนึ่งเข้ามาที่ห้อง
คลิปนี้เราตามกันมาสองสามวันแล้ว

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลเกาะคานะครับ

ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าหลังจากเห็นคลิปก็ทราบเรื่องแล้วนะ
แล้วก็เรียกเด็กทั้งหมดมาพูดมาคุยแล้ว

กลุ่มที่ยืนดูเฉยก็ว่ากล่าวตักเตือน
กลุ่มที่ไปทำร้ายเขาก็จะต้องไป อบรมอบรมอะไรก็ว่ากันไป

ส่วนกลุ่มที่ นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ทำทันบน
ใช่แต่เรื่องคดีความก็อีกส่วนหนึ่ง
แต่ทางโรงเรียนจะทำแบบนี้ก็เข้าใจว่าเด็กก็คงจะทำไป
เพราะว่าขาดการยับยั้งชั่งใจเนื่องจากเป็นเด็กเป็นเยาวชน
โอ้โหคือท่านผอให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
ปรากฏว่ายังไม่ทันสิ้นเสียงการให้สัมภาษณ์เลยฮะ
มันหลุดออกมาอีกสองคลิปฮะกลุ่มเดียวกันเลย
ใช่แล้วเขาบอกว่าจริงแล้วหลายคลิปนะห้าหกคลิปนู่น

ในพื้นที่โรงเรียนเดียวกันแต่อันนี้หน้าห้องน้ำ
คลิปแรกเกิดขึ้นตอน๒๐ธันวาคมหก๑
คลิปนี้ถูกปล่อยมาเมื่อวานนี้นะครับ

ปอปอปอปอปอ ปอปอ กินปออะบดิ ยินดูละออนมองกับบา นี่ว่ามันบอนอนเนี่ยบดิ ไปยำต่ำอะ

มันอะ ปอม บุญขึ้นบุญ ไฮไลท์ บุญลุกขึ้น เห็นไหม โอ้ยแดงปึ้งลึงเลย ไอ้เนี่ย
นี่เห็นไหมก็เหมือนเดิมฮะไปรุมเขา
คนถูกทำร้ายก็คนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากพยายามป้องกันตัวเอง
คนอื่นก็มีทั้งถ่ายคลิปยืนหัวลงหัวเราะก็มีค่ะนะครับ อันนี้คลิปนะ มีอีกฮะ

เปิดเผยออกมาวันนี้ครับเป็นคลิปที่สามวีรกรรมของเด็กกลุ่มนี้
เกิดขึ้นภายในห้องเรียนของโรงเรียน เดียวกัน นะครับ ผมให้ เขาเล่นกัน
เป็นรุ่นพี่ปิดประตูห้องทำร้ายรุ่นน้องเป็นเด็กมสองเหมือนกันที่ถูกทำร้ายนะครับ
รวมหมู่คำว่าคำว่ารวมหมู่นี่น่ะ

คลิปนี้ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นวันไหนนะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราได้พยายามสอบถามน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย

สาเหตุเนี่ยเขารู้ก็คือว่า รุ่นพี่เนี่ยที่มาทำร้ายเขาเนี่ยบอกว่า ไม่ชอบหน้า

ประมาณห้าคน ห้าคนเหตุเกิดที่ไหน ในห้องเลย ปิดประตู ห้องมสามครับ
ปิดครับ ปิดประตูลุมเราเหมือ

คนเดียวกัน แม่นแม่น ชื่ออย่างนั้นจำได้หรอคือบ้าน ชื่อเล่น

ที่ไล่ทำร้ายเด็กรุ่นน้องในโรงเรียนเนี่ยนะ

ตามรายงานข่าวบอกว่าน่าจะมีถึงหกคลิป
แต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะมีมากกว่านี้หรือเปล่านะ
แต่ว่าคลิปที่ถูกเปิดเผยออกมาทางสังคมออนไลน์ตอนนี้มีสามคลิป
บรรดาเยาวชนสิบสี่เยาวชนผู้ขาดการยับยั้งชั่งใจของท่านผอ.
นี่ฮะนี่มันทำให้เห็นว่าทางโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ไปตรวจสอบ
หรือไม่เคยพยายามที่จะสืบเสาะเลยว่า
นักเรียนของเรามีกลุ่มไหนมีแก๊งไหน
มีใครที่ทำตัวเป็นอันทภาณบ้าง
คอยไปเกะกะระรานรังแก่เพื่อนรังแก่คนอื่นอย่างนี้
ทั้งที่นักเรียนด้วยกันเขารู้นะคะ
ว่ากลุ่มนี้ทั้งสิบสี่คนนี้เขาเป็นหัวโจก

ผู้บริหารโรงเรียนไม่รู้อย่างนี้ค่ะ

ก็ผู้ปกครองของเด็กอีกสองคลิป
ไม่ใช่คลิปแรกที่เราเคยติดตามข่าวกันนะ
เด็กอีกสองคลิปเนี่ยผู้ปกครองเขาก็เพิ่งเห็นวันสองวันเนี่ย
พอเห็นเนี่ยโอ้โหเขาตกใจมากบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สพเกาะคานะ
พวกนี้เนี่ยโดนหลายคดีแล้วนะเนี่ย

เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าในส่วนของทางโรงเรียนเขาจะว่ายังไงนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนอนุบาลเกาะคาอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ
พบว่าเด็กสิบสี่คนที่ไปรวมตัวกันแล้วไปไล่ทำร้ายคนอื่นเนี่ย
ถูกนำตัวมาที่ห้องพักของผู้อำนวยการโรงเรียน
เพื่อมาสอบสวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
นี่ฮะ สภาพนี้คอตกเลยนะ ไม่กลางเหมือนอยู่ในคลิปเลย ค่ะ
วันนี้มีนายสุรพลบุรินทราพันธ์รองผู้ราชการจังหวัดลำปาง
มาสอบถามมาพูดคุยกับทั้งสิบสี่คนด้วยตัวเองด้วยนะครับ
มีผอโรงเรียนอยู่ด้วยทุกคนก็สภาพนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
หงอยคอตกกันเลยนะไม่เก่งเหมือนกับในคลิปที่เคยไปไล่ทำร้ายเขาเลยนะครับ
รองผู้ราชการจังหวัดลำปางบอกว่า ได้สอบถามข้อเท็จจริงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ทั้งสิบสี่คนบอกว่าที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
อันนี้เฉพาะคลิปของคลิปแรกที่ว่าไปให้เขาก้มกราบเท้าอะนะ
น้องที่ถูกทำร้ายที่ชื่อว่าน้องโอ๊คเนี่ยที่เป็นเด็กมสองเนี่ย
คนนี้๑ใน๑๔มีปัญหากับเด็กที่ถูกรุมในคลิปแรก
เกี่ยวกับเรื่องของหญิงสาวที่เลิกลากันไปแล้ว
พอมาเจอเจอกันก็เลยต้องการเคลียร์กันแล้วมันก็มีเรื่องราวตามที่ปรากฏในคลิป
นี่มันแก๊งอันทภาณชัดเลยนะ
โดยทางรองผู้ราชการจังหวัดลำปางบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเด็กทั้งสิบสี่คนที่ก่อเหตุ
ค่ายทหารนะครับเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
แล้วก็จะให้พระสงฆ์ช่วยอบรมสั่งสอนเพื่อปรับนิสัยด้วย
ไปแล้วแล้วเขามาเปิดคลิปดูเจอก็เลยโกรธปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขา
ก็โดยเราจะหนึ่งจะส่งเข้าไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะ ในค่ายทหาร
เสร็จแล้วก็มาให้มาเป็นธรรมในด้านพระสงฆ์ด้วย
มันก็น่าจะได้นะเพราะว่าเด็กเราจะไปคาดหวังว่า
จะต้องดำเนินการอย่างนี้ต้องโทษเขาอย่างนั้น
มันดูแล้วจะอาจจะทำเกินกว่าเหตุไป
แต่อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทั้งสิบสี่คนนะ
ที่บอกกับท่านรองผู้ว่านะว่าน้องที่ถูกทำร้ายในคลิปแรกเนี่ย
ไปเหมือนกับไปแอบดูแฟนของเขาอาบนงอาบน้ำอะไรพวกนั้น
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับน้องอะค่ะ
ไปที่บ้านของน้องโอ๊คนะคะอยู่ในหมู่บ้านป่าเหียงอำเภอกเกาะคา
หลังเกิดเหตุน้องโอ๊คเขาไปอยู่กับทางสำนักสงฆ์
ไปอยู่กับหลวงตาไปอยู่ชั่วคราวนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวยังกลัวยังหวาดกลัวเรื่องนี้อยู่เลย
น้องบอกกับนักข่าวของเราว่าวันเกิดเหตุยี่สิบธันวาคมปีที่แล้ว
น้องกำลังไปเรียนหนังสือคาบสาม
จู่รุ่นพี่ทั้งหมดก็เข้ามาบังคับให้เข้าไปในห้อง
แล้วก็ปิดห้องรุมทำร้ายเลย
น้องเขายืนยันว่าไม่รู้สาเหตุนะคะ
ไม่รู้สาเหตุว่าถูกบังคับให้กราบแล้วก็ถูกรุมทำร้ายเพราะอะไร
เขาก็ลากไปในห้องเลยครับ

ไม่เคยมีมาก่อนเลย เคยเจอหน้าเคยเจออะไรกันมาก่อนไหม อืม เรารู้ไหมว่าเราไปทำอะไรให้เขาไม่ชอบอะไรหรือเปล่า ครับ เคยครับ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
เขาก็บอกเขาไม่รู้จริงจริงครับแล้วหลังเกิดเหตุนะหลังจากถูกทำร้าย
โดนขู่ด้วยว่าอย่าไปบอกใครถ้าไปบอกคนอื่นเดี๋ยวจะมาทำร้ายอีก
น้องเขากลัวมากนะคะแล้วน้องเขาบอกเลยว่าทั้งหมดเนี้ย
กลุ่มนี้เป็นหัวโจกของโรงเรียนไม่กล้าไปโรงเรียนเลย
ตอนเนี้ยกลัวจะถูกทำร้ายอยากจะย้ายไปเรียนที่อื่นซะด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ อืม

จากนั้นทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับพ่อเลี้ยงของน้องอะนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตของน้องน่าสงสารมากนะคุณผู้ชม
น้องโอ๊คเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็กอะค่ะ
คือพ่อทิ้งไปตั้งแต่น้องอยู่ในท้องแม่
แล้วแม่ของน้องก็มาเสียชีวิตเพราะว่าเป็นมะเร็ง
ตั้งแต่น้องเด็กเนี่ยแม่ก็เสียชีวิตแล้ว

กับยายสองคนนะคะแล้วก็เนี่ยมีพ่อเลี้ยงมาช่วยดูแล
ปกติน้องก็เป็นเด็กดีไม่เคยเกเรไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
ทำงานหาเงินมาช่วยเหลือดูแลคนในครอบครัวตลอด
สองสามอาทิตย์ก่อนสังเกตเห็นว่าน้องซึมผิดปกติ
อยู่แต่ในห้องบนไม่อยากไปโรงเรียน
แต่ตัวพ่อเลี้ยงก็บอกว่าไม่ได้เอกใจอะไร
นึกว่าอ๋อก็หยุดเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็คง
ไม่อยากไปโรงเรียนเป็นเรื่องปกติอะไรแบบนี้
แต่พอมารู้ทีหลังว่าถูกรุมซ้อมแบบนี้

แต่น้องก็บอกว่าไม่รู้จริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

ครับผมสังเกตวันแรกแล้วที่ว่ากลับมา
กลับมาวันที่ยี่สิบเนอะยี่สิบเอ็ดนี่เป็นวันศุกร์

ก็คือแกว่าวันนี้ไม่ขอไปโรงเรียนแล้วกัน
แกก็นอนสมอยู่ในห้องก็ไม่ได้มีใครถามว่า
มันเหนื่อยแล้วไม่สบายเปล่าอะไรนี่ก็ไม่ได้ถาม
แกก็สงสัยไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ย

แล้วก็ถามแกก็ไม่ค่อยยอมบอกครับผม
แกก็ไม่ค่อยพูดไงแกก็อยากให้เรื่องมาจบ

พอดีคลิปมันกระจายไปอะ
เลยไหนก็นี่แล้วกัน
เข้าไปพบครูอาจารย์เลยแล้วกัน
พ่อเลี้ยงของน้องบอกว่าหลังเห็นคลิปแล้ว

ไม่คิดว่าจะมีการรุมทำร้ายกันหนักขนาดนี้
แล้วปกติน้องเนี่ยเป็นคนไม่สู้คน
พอไปถูกรุมแบบนี้ไปกันใหญ่เลยทีนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุไปพูดคุยกับครูที่โรงเรียน
ครูบอกว่าก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการ

พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

ก็มารวมตัวกันที่บ้านแล้ว

แต่ว่าวันนั้นที่มาเนี่ยไม่เจอน้องโอ๊คไปอยู่กับหลวงตาที่วัดป่าแล้ว
ทำให้ขณะนี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่เคยเจอกัน
ต่อหนึ่งอกยังสู้ไม่ได้เลยครับผม

พอตอนเกิดเหตุเรื่องดังปุ๊บ

มาที่บ้านจะมาขอโทษ
ผม มาขอโทษพอดี
ไปช่วย หลวงพี่ที่วัดกวัด ลานครับ

อืมแล้วก็มีผู้ปกครองใช่ไหม
ที่มาแบบพยายามจะเจรจาว่า

ทุกคนเลยนะว่าขอให้เข้าใจ

ทำอะไรอาจจะไม่ยั้งคิดแต่
ก็ต้องคิดถึงพ่อแม่ของตัวเองบ้าง

ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาน้องโอ๊คนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำปาง
เข้ามาช่วยเหลือดูแลเยียวยาเรียบร้อยแล้ว

กรณีโรงเรียนปล่อยประละเลย
ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียน

แต่เท่าที่เป็นคลิปเนี่ยสามกรณี

ความบกพร่องมากน้อยขนาดไหนแล้วก็อีกสองคลิปที่เปิดเผยมาล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ท่านได้ดูในวันนี้เนี่ยนะฮะทางแม่แล้วก็พ่อของเด็ก
ที่ปรากฏในคลิปนะครับ ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่
ทำร้ายลูกเขาทั้งหมดแล้วในความผิดฐานทำร้ายร่างกายและกักขังนวงเหนียว
แจ้งความไว้ที่สพเกาะคานะฮะตำรวจก็สอบถามทางฝั่งของผู้เสียหายไปแล้ว
ที่เหลือก็คือการดำเนินคดี เพราะ ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวเราไปเข้าค่ายทหาร อื ม
ไปฟังทหารเขาอบรมไปฟังพระท่านเทศสั่งสอนแล้วเราก็กลับมาก็ อยู่ในสังคมได้แบบใส สบาย
สบายเหมือนเดิมไม่ใช่ตอนนี้ทั้งสิบสี่คนคุณมีคดีทางอาญาแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นลักษณะที่เออไม่ทันยั้งคิดไม่ทันตรึกตรองโมโหอารมณ์ชั่ววูบแล้วก่อเหตุ
แต่มันเป็นลักษณะที่ว่ารวมกลุ่มรวมแก๊งตั้งตัวเป็นหัวโจกแล้วก็ไปรุมทำร้ายรุ่นน้องไปรุมทำร้ายคนอื่น
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นก็หลายต่อหลายครั้งแล้วด้วยนะคะแล้วก็จริงแล้วทางโรงเรียนต้องช่วยกันดู
อย่างของน้องโอ๊คเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงพักกลางวันในห้องเรียนชั้น๒
ตังอะไรแบบเนี้ยต้องต้องมีคนคอยดูอะอย่างหน้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
จะไม่มีคนเห็นเลยเหรออะไรแบบนี้ค่ะ

มาอบรมกัน อันนี้เป็นแก๊งเลยอะ